ไปต่อที่จังหวัดเยอะโสธรเป็นงานศพที่แปลกปกติเรื่องของกองยาวก็จะ
เป็นงานวงงานบวชกันไปใช่ค่ะอันนี้ก็ใช้กองยาวไปแห่ศพเหตุผลเพราะอะไร
ก็ที่เห็นนั้นเป็นพิธีชาวพนักกิจศพของนายสมรสุนทราอายุห้าสิบเก้าเป็นชาวบ้านอ่า
เป็นชาวบ้านบ้านคุ้มบ้านกลางนะครับ

ญาติเนี่ยก็มีการเคลื่อนศพไปที่เมนภายในวัด
เพื่อทำพิธีชาปนกิจตามประเพณีนะครับ
แต่ก่อนที่ทางด้านของนายสมรจะสิ้นใจ
เขาสั่งเสียกับลูกกับญาติบอกว่าในงานศพเนี่ยห้ามไว้ทุกข์ห้ามโศกเศร้า
แล้วต้องเอาคณะกองยาวไปร่วมบันเลงในขบวนแห่ศพให้ด้วย
สั่งเอาไว้ นี่ไง อะเต้นสิ ไม่เศร้านะ ไม่เศร้าไม่เศร้า พร้อมกับให้ทุกคนที่ไปร่วมงานเนี่ย ก็ได้ตามขอละค่ะ
ต้องร่วมเต้นรำหน้าขบวนแห่ศพกับกองยาวให้มันสนุกสนานด้วย สั่งเสียแบบนี้
คือถามว่าในใจคนสูญเสียเศร้าไหมเศร้าเศร้าแหละแต่คนที่เขาเสียเขาสั่งไว้ว่าอยากให้สนุก
รำให้ดูหน่อยเต้นให้ดูด้วยแห่ศพ เขาอยากจะจากไปอย่างที่ให้ทุกคนมีความสุข ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเป็นคนชอบความสนุกสนาน
แล้วก็เป็นคนที่ก่อตั้งคณะกลองยาวขึ้นมาเองของที่นี่คือชาวคุ้มวัดกลางศรีไตรภูมินี่แหละ
พอมีงานวงงานบุญหรือว่างานเทศกาลต่างผู้ตายมักจะเป็นคนนำคณะกองยาวเนี่ย
ไปร่วมงานบุญเป็นประจำจนเป็นที่รู้จักของคนในระแวกชุมชนนี้ทั้งหมดเลยว่า
ถ้ามีงานบุญนะแต่เอาคนนี้ไปเอาวงนี้ไปแบบนี้นะฮะ
ดังนั้นเนี่ยญาติก็นำคณะกรองยาวไปร่วมงานศพก็เคลื่อนรอบเมนสามรอบ

หลายคนที่ไปร่วมงานครั้งนี้เขาก็ต้องใส่เสื้อสีที่มันแบบ
ฉุดฉาดตามที่คนตายเขาบอกเอาไว้ว่า
อย่าไว้ทุกข์อย่าเศร้านะฮะก็ขบวนแห่

อยากจะขอให้ทำให้กับเขาเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะทำพิธีการชำนักกิจนะครับ